หรือว่าใครที่คลอดเบบีไปแล้ว
คาราวะเลยตัวมัมตัวแม่ตัวมัน

เดือนกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวดูหุ่นเธอ

พี่แจ๊ค อันนี้คือคนเพิ่งคลอดลูกได้เดือนนิดๆ

เท่าที่ดูคือตั้งแต่วันคลอดจนถึงวันนี้วันที่ลงคลิปสี่สิบสี่วัน
โอ้ my god แจ๊กกะลีนเธอก็ว่างเนาะ เอาจริง หุ่นอะไรขนาดนั้นน่ะ
สี่ต้องมาแล้วเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมเอาขวัญก็ไปนู่นเดี๋ยววกกลับมาไอซ์ก่อน เอาหุ่นก่อนเอาหุ่น
จะบอกว่าเป็นไปตามคาดพอโพสต์คลิปนี้ลงไปทั้งเพื่อนสนิทชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่า
หุ่นสับจนแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือหุ่นของคุณแม่หลังคลอด
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เออป ระมาณนี้เลย

และจากลูกนี้ค่ะสาวไอซ์สวยจัดเต็ม
น่าจะเป็นการบินมากรุงเทพมาทำงาน
ว่าน่าจะเป็นงานแรกหลังคลอดลูกสาว
เพราะว่าช่วงนี้คุณไอซ์เขาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะภูเก็ตที่บอกไป
เจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์สตอรี่เป็นภาพแบบวีดีโอคอลกับลูกสาวด้วย

แม่แวบมาทำงานแป๊บเดียวนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมขาเชื่อว่าอีกไม่นานนะฮะ
คุณมัมไอซ์คงพร้อมจะกลับมาอยู่หน้าจอแน่แล้วล่ะค่ะ
ยอมมากกราบจริงนะคะหุ่น